ต่อที่เรื่องของหนุ่มขับรถเก๋งหัวร้อนคนหนึ่ง
เขาถูกกระบาดที่ขับตามมาบีดแร่เหมือนเตือนครับ
แล้วก็ไปหาว่าเขาบีบแร่ไล่ก่อเหตุนะฮะ
ขับรถไล่ไปปาดเขาแล้วก็เอากระบองเนี่ยไปทุบรถเขาจนเสียหายเลยครับ

เก้าหนึ่ง หนึ่ง เอ้ย แจ้งตำรวจตรงเนี้ย อะไรวะ เอาโทร หนึ่งเก้าหนึ่ง
ไปไปไฟเขียวแล้ว ไม่ได้หรอกรถโดนตีขนาดนี้
โอ้โหตายแล้ว คนถ่ายเป็นผู้ชายเป็นลูกนะฮะ
คนนั่งมาคือคุณแม่เขานะขับกระบะกันมานี่แหละครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะว่าผู้ชายคนนี้เสื้อน้ำเงินเนี่ย
ลงมายืนตะโกนบอกให้กระบะเปิดประตูแต่คนขับกระบะก็ไม่ยอมเปิดสิครับ
มีอาวุธมาด้วยเนี่ยทำให้ชายเสื้อน้ำเงินนั้นใช้ไม้เบสบอลนะฮะ
ถือลงมาฟาดที่รถกระจกก็แตกเลยครับเสียหายกันไป
ในรถนั้นมีคุณแม่นั่งอยู่ครับคุณแม่ไม่สบายตกใจอย่างมากเลยครับ
เพราะว่าป่วยเป็นโรคหัวใจอยู่ด้วยนะฮะ
คนขับกระบะก็เลยบอกว่าโทรแจ้งตำรวจให้น้อย
จากนั้นคนขับรถเก่งก็รีบขับรถออกไปเลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเช้านะฮะต่อมาแน่นอนฮะ
มันมีหลักฐานชัดเจนเป็นคลิปเห็นหน้าเห็นตาเห็นพฤติกรรมขนาดนี้
ตำรวจก็เรียกตัวผู้เสียหายทราบชื่อคือนายหัสดาพรสร้อยสลับ
เป็นคนขับรถนะฮะเอาเอาผู้เสียหายมานะฮะก็คือแม่ลูกคู่นี้นะฮะ
แล้วก็ทางด้านของนางสมหมายสร้อยสลับนะฮะก็เป็นแม่มาให้ปากคำทั้งคู่
อันนี้แม่ลูกกันนะครับโดยผู้เสียหายนำคลิปเป็นหลักฐานให้กับตำรวจ
ก็คือคนขับรถเก่งคันนั้นขับรถโตโยต้ายาริสสีขาวครับ
ทะเบียนชกชพพหกเก้าแปดห้าไม่ทราบจังหวัด
แล้วก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาขับรถออกจากบ้าน
จากตำบลครองตำรุของอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
พอมาถึงตรงนี้เขาจะพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ติดสัญญาณไฟแดงอยู่ตรงแยกหัวเสือแต่พอสัญญาณไฟเขียวปุ๊บ
ปรากฏว่ารถเก๋งของคู่กรณีไม่ยอมไปเขาก็เลยบีบแตรสั้นไปหนึ่งที
แป้นเพื่อให้เขาไปตัวเองจะได้ไปได้นะฮะ
จากนั้นคู่กรณีเองก็ขับตามมาถึงบริเวณหน้าโรงเรียนชนบุรีสุขบดครับ
ขับปาดหน้าแล้วก็เบรกแบบกระชั้นชิดต้องการจะจอดขวาง
คนขับรถเก๋งลงมาถือไม้เบสบอลมาแล้วก็พยายามที่จะดึงประตูออกให้เปิด
แต่เขาก็เกรงว่าแม่นั้นจะเป็นอันตรายก็เลยไม่เปิดครับ
จนขับรถไปอีกขับหนีไปแล้วก็ไปติดไฟแดงอยู่ที่บริเวณหน้าห้าง
เลิมไทยตำบลบ้านสวนอำเภอเมือง
แล้วก็กระหน่ำตีที่รถตามที่เห็นในคลิปเลยครับ
รถข้างหน้าเขาก็ไปกันหมดแล้วแต่รถคันที่อยู่ข้างหน้าเราที่เป็นคู่กรณี
เขาก็ยังไม่ออกตัวไปก็ รู้สึกสงสัยว่าเขาหลับ
หรือว่าเขาเล่นโทรศัพท์อยู่เพราะว่ามันเช้าด้วยไม่แน่ใจ
คือเหมือนแค่เคาะไม่คิดว่าจะตามอะไรมาขนาดนี้ครับ
พอจอดรถเสร็จปุ๊บติดไฟแดงอยู่จอดรถติดไฟแดงปุ๊บ
เขาก็มาจอดขนาดทางข้างซ้ายช่องซ้ายสุด
ก็คือเพื่อไม่ให้เราออกไปซ้ายได้
แล้วก็ลงมาพร้อมไม้เบสบอลแล้วก็ ตีกระหน่ำตีที่รถ
คือตอนโดนที่โดนตีชุดที่สองเนี่ยที่ที่มีคลิปคือรอบที่สองครับ คือ ใช่ครับ ครับ ที่ถ่าย คลิปเนี่ยรอบที่สอง ไม่ถ่าย
ตกใจอยู่ครับเป็นห่วงแม่มากกว่าครับ คือแม่นี่ เห็นบอกว่ามี ไม่สบายด้วย ใช่ครับ เพิ่งสองสามวันที่แล้วก็ป่วยเดินไม่ได้ครับ
ความดันขึ้นเบาหวานขึ้นมามอบตัวครับ แล้วก็ เลิกครับนิสัยแบบนี้ไม่ได้เท่หรอกครับ
คือเขาไม่ได้ผิดนะเพราะคันหน้าไม่ยอมไปไฟเขียว
แล้วเขาบีบแต่เตือนไปทีเดียวแป้นก็คือให้เข้าไปกลายเป็นลงมาตี
เขาแบบนี้นะฮะล่าสุดตำรวจสพเมืองชนบุรีตรวจสอบแล้วรู้ตัวคนขับรถ
แล้วก็พาตัวมาสิครับนายอเนกทองสุกอายุ ยี่สิบหก ปีเนี่ยฮะ จังหวะนี้มาขอโทษเนี่ยฮะมากราบขอ
ขอโทษนะฮะบอกว่าขอโทษนะครับผมไม่ทำอีกแล้วนะฮะแน่นอนก็โดนปรับตามระเบียบไป
แล้วก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายรถเขาพังด้วย
คือคุณป้าผู้หญิงที่เป็นที่เป็นแม่นะเขาก็บอกว่าคือเขาก็ให้อภัยนะ
ไม่สบายจะไปหาหมอเลยไม่ทำอะไรเลย
ดูไว้เป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะครับ
รถขับราก็ใจเย็นอย่าคิดว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
คือกล้องมันมีหลากหลายนะโซเชียลมันกว้างไกลมาก
พฤติกรรมเปลี่ยนเลยนะจากเกรี้ยวกราดไปตีรถเขา
กลายเป็นมานั่งขอโทษเขาแต่สุดท้ายมันแก้ไขไม่ได้แล้วล่ะ ใช่